สถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้ดีขึ้นแต่ปากท้องของคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ยังไม่ดีขึ้นก็มี อดีตรปภรายหนึ่งนะคะตกงานช่วงโควิด ครับ
แต่หลังจากนั้นหางานใหม่ก็ไม่ได้ค่ะจำใจเข็นรถคันเล็กๆออกไป คุ้ยขยะขาย
และภาพมันสลดตรงที่เด็กตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเดินตามแบบนี้เป็นลูก สี่ห้าขวบ โอ้อายุสี่ห้าขวบนะ
ประมาณนี้นะคะเรื่องราวน่าเวทนานี้ทีมข่าวของเราบังเอิญไปพบค่ะ
ช่วงนั้นทีมข่าวของเราขับรถไปแถวแถวตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ
ไปเจอผู้ชายคนนี้เข็นรถเข็นคันเล็กและมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กวิ่งตามค่ะ
บางครั้งเนี่ยจะเห็นแวะ หยุดรถไปเก็บขวดพลาสติกบ้างเก็บกระป๋องน้ำอัดลมบ้าง
แล้วก็โยนใส่รถเข็นเดินไปเรื่อยตามท้องถนนแบบนี้ค่ะแล้วก็จูงลูกไปด้วยแบบนี้
คือภาพพอเห็นเด็กแล้วมันก็สลดใจเนอะ
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราเห็นแล้วปล่อยปล่อยทิ้งไปไม่ได้ค่ะ
จอดรถเลยลงไปถามทราบชื่อผู้ชายคนนี้ชื่อวนายสมชาย
บุญผ่องอายุสามสิบห้าปีเป็นอดีตรอปภที่ต้องกลายเป็นคนตกงาน
ก็เพราะช่วงโควิดสิบเก้านี่แหละถูกเลิกจ้างไป
และนายสมชายบอกว่าตัวเขาเองเขียนหนังสือก็ไม่ได้
อ่านหนังสือก็ไม่ออกจะหางานใหม่ก็ไม่ได้มันยาก
ส่วนพันรยาเคยทำงานเป็นแคดดี้ตกงานเหมือนกันค่ะเพราะว่าโควิด
พอไม่มีงานทำตัดสินใจออกมาเข็นรถเก็บขยะขาย
เงินที่ได้เนี่ยคุณได้วันละหกสิบถึงร้อยบาทเอง
เอาไปซื้อข้าวเลี้ยงสามชีวิตพ่อแม่ลูก
ส่วนลูกสาวห้าขวบครึ่งเนี่ยทำไมถึงได้มาวิ่งตามแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ถามและได้เรียนหนังสือหนังหาไหม
เขาบอกว่าไม่ได้เรียนไม่มีเงินส่งลูกเรียน
หน้าน้องดิตากแดดจนหน้าแดงหน้าไหม้
นี่ขนาดเราเบอร์หน้าสีแดงยังทะลุออกมาเลยนะคะครับ

แล้วคนไทยใจดีมาเจอก่อนทีมข่าวเราด้วยนะ
อันนี้เป็นข่าวดีของครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ก็คือนายพนธกรไคร่ครวนเป็นประธานกลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกลค่ะ
ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้เบื้องต้นแล้วก็คือมอบถุงยางชีพค่ะ

ใช่แล้วก็ติดต่อโรงเรียนให้กับหนูน้อยวัยห้าขวบคนนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะ ได้กำชับคุณพ่อรายนี้บอก
อย่ากระเตงลูกออกไปเดินเก็บขยะอีกเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้บางทีเด็กไง
พลัดหลงหลุดมือไปเอาวิ่งไปรถชนนะคะ
หลังจากเรื่องราวอ่านมาถึงตรงนี้แล้วเชื่อว่า
แฟนข่าวของเราน่าจะอยากช่วยเหลือ

ใครที่ต้องการช่วยเหลือค่ะให้บัญชีแบบนี้นะคะ
เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานาจอมเทียน
ชื่อบัญชีค่ะชื่อคุณพ่อเลย
ขึ้นแล้วหน้าจอนะฮะ นายสมชายบุญ

ใครที่จะโอนไปดูชื่อด้วยนะคะให้ตรงนะคะ
หน้าจอไว้เลยบางคนหยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายหน้าจอโทรทัศน์ไว้แล้วก็ส่งเงินไปช่วยเหลือได้
แต่เราเห็นเขามีรอยยิ้มเราก็ชื่นใจมากขึ้น

มันก็กลายเป็นเงินเยอะขึ้นมานะครับ